ค่ะกรณีนี้ที่มีคนไปร้องกับศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็แจ้งตำรวจบอกว่าถูกเจ้ามือหวยใต้ดินโกง
ความจริงจะต้องให้มาอีกสามแสนกว่า

ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สังคมก็มองเหมือนกัน
บอกโอ้โหกล้าไปแจ้งความ

แล้วก็ที่สำคัญคนที่เป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน

เดี๋ยวมันจะต้องไปสอบทางวินัยอะไรยังไง

ทางด้านนางอุไรวันแฮริสอายุ สี่สิบห้า ปี

ก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะ
เพราะว่าเธอได้มีการนำหลักฐานการซื้อหวยใต้ดิน
ที่นครราชศรีมา
เธอเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเริ่มซื้อหวยใต้ดินกับครูปอ
ครูที่เธอกล่าวหาเนี่ยนะคะเป็นเจ้ามือหวยตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้ว
ซื้อกันมาเรื่อยงวดนึงเนี่ยก็สี่ซาห้าหมื่นละค่ะ
ถูกรางวัลบ้าง สองสาม ครั้ง
เจ้ามือหวยอย่างครูปอก็จ่ายเงินรางวัลปกติ
แต่เมื่อ สิบหก กรกฎาคมงวดนั้นเนี่ยลงทุนไป สี่หมื่น
ถูกรางวัลคือ สาม ตัวตรงแล้วก็ สอง ตัวล่าง

แต่ว่าครูปอเจ้ามือหวยจ่ายให้แค่๓แสน
ที่เหลืออีกสามแสนสี่ไม่ยอมจ่าย
แล้วตัวเธอพยายามทวงถาม
ฝ่ายครูปอก็บ่ายเบี่ยงค่ะแล้วยังบอกอีกด้วยนะ

เพราะเหมือนกับครูปอจะรู้ว่ามันก็ผิดไง
ถ้าสมมุติเกิดไปแจ้งความนี่คือเดี๋ยวจะโดนแน่นอน
แต่ว่าผู้เสียหายอย่างคุณอุไรวันก็ตัดสินใจ

ว่ามีการซื้อขายหวยในพื้นที่ตรงนี้จริง
แล้วก็ไปร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมทางด้านครูปอที่ถูกกล่าวหา
ก็มีการออกมาปฏิเสธเรื่องนี้เหมือนกัน
บอกว่าไม่ได้เป็นเจ้ามือไม่ได้ขายหวย
เมื่อวานผู้สื่อข่าวไปที่โรงเรียน
ปรากฏว่าผอโรงเรียนของครูปอก็บอกว่า
ครูปอลาเจ็ดวันขอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ
ซึ่งทางด้านคุณอุไรวันที่เป็นผู้เสียหายก็บอกว่า
จะไม่ได้เป็นเจ้ามือหวยได้ยังไง
ไม่งั้นจะโอนเงินมาให้ก่อนทำไมรอบนั้นตั้ง๓แสน

ว่าครูปอติดต่อมาพูดคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
บอกว่าเดี๋ยวจะขอเจรจาขอไกล่เกลี่ยกันก่อน

ซึ่งทางคุณอุไรวันก็ยอมรับนะคะ

ที่ทางฝ่ายครูปอเบี้ยวเงิน

โอ้โหฉันไปบอกกับตำรวจทำไมเนี่ย
เรื่องนี้ไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลย
แล้วก็ที่สำคัญครูปอก็เป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกันดี
ทีนี้เลยมาคุยกันหาทางออกร่วมกันค่ะ

แล้วก็อยากจะยุติเรื่องนี้อยากจบเรื่องนี้

ได้มีการซื้อหวยกันจริงกับหญิงที่ถูกอ้างชื่อ
คือซื้อกันจริงแล้วก็ได้รับเงินจำนวนจริงแค่นี้
แต่ถูกจริงก็อยู่อีกส่วนนึงอะค่ะ
แต่มาณวันนี้ก็คือแบบ
มีการได้พูดไกล่เกลี่ยตกลงอะไรบางอย่าง
ซึ่งเป็นไปแนวทางที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ
ออกมาให้ขอโทษกันอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
น้องเขาได้ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
ตอนดึกก็ได้ออกมาคุยกันได้ออกมาคุยกัน
แล้วก็ได้คุยกันตอนเช้านี่อีกรอบนึงว่า
เราจะไปในทิศทางใด
เพื่อที่จะไม่ให้น้องมีคดี
พอน้องเขาเป็นข้าราชการเนอะพี่

ความรู้สึกจริงของพี่น่ะไม่ได้อยากทำร้าย
หรือไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องบานปลายถึงขนาดนี้ค่ะ
เพียงแค่ว่าออกมาอยากให้เป็นอุทาหรณ์ของคนซื้อคนขายหวยค่ะ

ไม่ได้อยากให้สังคมมามองเราไม่ดีทั้งคู่นะนะคะ
ก็คือมันกลายเป็นคดีกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้อยากให้มีคดีกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ออกมาพูดประมาณว่าก็ขอโทษ เขาเอ่ออืมก็ขอ

แล้วอย่างนี้พี่หน่อยจะดำเนินการยังไงต่อ

ถ้าหากทุกอย่างที่สื่อข่าวออกไปมันเป็นความจริง
แล้วก็ถ้าหากมันยุติได้ก็อยากจะยุติค่ะ
เพราะเราก็ได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว

นี่แหละแล้วคำถามที่บอกว่าเอ๊ะแล้วครูปอคนขายเจ้ามือ

เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของทางสำนักงาน
เพราะว่าจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็คือเป็นการตรวจสอบตามกระบวนการล่ะค่ะ
ซึ่งทางด้านนางอุไรวันเนี่ยก็ยืนยันนะ บอกว่าไม่ได้อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องราวใหญ่โต เพราะถ้าเกิดว่ามาคุยกันดีๆตั้งแต่แรกเนี่ยเรื่องก็คงไม่บานปลายแบบนี้ แล้วบอกด้วยนะคะว่าเรื่องที่เกิด
ให้ตัวเธอแล้วก็คนที่เล่นหวยใต้ดินทั้งหลายจำเอาไว้เป็นบทเรียนเลย
ตัวคุณอุไรวันบอกด้วยนะหลังจากนี้พอแล้วอย่าขาด
หวยใต้ดินแบบเด็ดขาดเลยแต่เดี๋ยวจะหันมาเสี่ยงโชคแบบถูกต้อง
ด้วยการซื้อลอตเตอรี่แทนนะคะ